สนที่กำลังเจ้าหน้าที่บุกยึดผืนป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรี

หลังพบว่าในพื้นที่ตำบลอ่าวน้อย
มีการบุกรุกป่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ โดยนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าหน่วยชุดเฉพาะกิจพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์
ป่าและพันธุ์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบพื้นที่บริเวณบ้านหนองเสือที่หมู่ห้าตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่
ว่ามีการบุกลุกป่าจากการตรวจพิกัดทางภูมิศาสตร์
พบสภาพป่าบริเวณดังกล่าวเปลี่ยนไป
เป็นแปลงเกษตรปลูกสับปะรดแล้วก็ปลูกยางพารา
แต่พื้นที่ถูกปล่อยรกร้างเนื่องจากราคาผลผลิตตกต่ำนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้อ้างอิงภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุทยาน
แล้วก็กรมป่าไม้ใช้ประกอบการพิจารณา
ซึ่งพบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่เกี่ยวเนื่องของป่าสงวนแห่งชาติ
เขตอุทยานแห่งชาติกุยบุรี
นอกจากนี้นะครับบริเวณโดยรอบยังมีพื้นที่ของสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
เพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปกรวมพื้นที่ทั้งหมดกว่า๑๕๐ไร่
และจากการตรวจสอบพื้นที่ก็พบว่าอยู่ในแนวลาดชันชายเขา
มีร่องรอยการปลูกสับปะรดอายุประมาณหนึ่งปี
ส่วนยางพารามีอายุ สามถึงห้า ปี มีเส้นทางให้รถแท็กเตอร์ขับเข้าออกนะครับ
เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นเจ้าของไร่ก็เตรียมดำเนินการบรื้อถอนพืชอาสิน
หลังการตรวจสอบพิกัดนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ได้ปักหมุดแสดงแนวเขตของอุทยานแห่งชาติกุยบุรี
ส่วนการหาผู้บุกรุกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรอ่าวน้อย
ได้ประสานผู้ใหญ่บ้านและก็ฝ่ายปกครอง เพื่อหาตัวผู้กระทำผิดบุกรุกพื้นที่ป่าต่อไปนะครับ